บอกแหละว่าบางทีในช่วงสงกรานเนี่ยเราจะออกไปหาอะไรกิน
เออมันก็ยากนะเพราะแต่ละร้านเขาก็ปิดร้าน
เขาก็เดินกลับภูมิลำเนากันหมดเดินทางกลับบ้านกลับไปพักผ่อนกัน
ก็ปิดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าร้านนี้ที่จะพาไปไม่ปิดนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่ากลัวว่าหยุดหลายวันทานไม่อิ่ม
ทานไปเลยวันเดียวหนักถาดใหญ่ยักษ์
ทานกันให้อิ่มไปเลยไปดู
มาไปทานกะเพราถาดกัน

มีวัตถุดิบเยอะขายเยี่ยวมาร์คเอยอะไรอย่างนี้
มีเยอะมากมีหลากหลายอย่าง
คือเป็นเมนูอาหารตามสั่งที่เรียกได้ว่าท้าประลองความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อกลาม

ว่าวัตถุดิบที่เขาทำเนี่ยชิ้นใหญ่เนื้อเนื้อเน้น
ไม่ใช่แบบวิญญาณหมูอะไรอย่างนี้
คณะหมูกรอบใช่ไหม ถูกต้องค่ะ
เราพูดถึงร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งที่รับประกันคุณภาพความอร่อยเลยนะคะ
โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตอย่างนี้แหละ
กะเพราหมูกรอบเอยอะไรแบบนี้
หมูกรอบ คณะหมูกรอบก็มีสั่งกันได้อยากทานอะไรก็สั่งกันไปนะคะ
เจ้าของร้านคือนางปานิสาธรรมเรือชาวตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเคยเปิดร้านอาหารอยู่ที่กรุงเทพมาก่อน
พอดีว่าตอนนี้มีครอบครัวก็เลยย้ายมาอยู่ที่อุดรนะคะ
พอมาอยู่ที่นี่ก็เลยมาเปิดร้านตรงข้ามกับทางเข้าวัดสิริพรโดยเลือกเมนูที่แบบว่ายอดฮิตเลย
เป็นเมนูกะเพรานะคะเป็นเมนูหลักของร้าน
มาพร้อมกับถาดขนาดยักษ์เลยและอย่างที่บอกแหละค่ะว่า
ทีเด็ดของร้านนี้ก็คือเขาไม่ห่วงเครื่อง
คุณเห็นไหมผักเครื่องเคียงเอ่ยข้าวเอ่ยเนี่ยคณะมายกสวนหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือใหญ่มากถาดมามีแค่ไหนก็ใส่ไปเท่านั้นแหละ
คือถ้าหอบถาดมาจากบ้านเองได้เขาก็คงทับให้เต็มอะคุณ
ใหญ่มากนะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทานเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวหยุดหลายวันหาทานยากก็ทานวันเดียวให้อิ่มถาดไปเลยค่ะคุณค่ะ
จัดกันเต็มที่เลยทีเดียวแล้วหมูกรอบชิ้นเบอร์เริ่มเทิมเลยนะ ชิ้นใหญ่มากนะ

กรอบเลยแหละท้าประลองขากันไกล

ร้านนี้อร่อยจริงอร่อยจริงนะ

เขาก็ปิดในช่วงเทศกาลนะครับคุณผู้ชมครับ